อีกอย่างหนึ่งนะคะขี่มอเตอร์ไซค์หมวกกันน็อกต้องใส่ทั้งคนขี่และคนซ้อนนะคะ
คุณผู้ชมมีเหตุฆ่าโหดเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้นะคนเราเวลามีปัญหาอะไรเนี่ย
เลือกไม่ฆ่าเขาก็ฆ่าตัวเองเป็นทางออกนะคะ
มีเหตุฆ่าโหดเกิดขึ้นที่กาญจนบุรีค่ะ
เป็นชายวัยหกสิบสามปีเขาเป็นชาวไร่มันสำปะหลัง
ถูกจอบตีเข้าที่ศีรษะแล้วก็ท้ายทอยนอนเสียชีวิตอยู่ในไร่นะคะ
นี่เป็นจังหวะที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เกิดเหตุไปพบศพค่ะ
ผู้ตายชื่อว่าในโปรยมั่นคงอายุหกสิบสามปีนะคะ
ญาติเนี่ยพอไปเห็นศพของนายโปรยก็ยืนกอดกันร้องไห้เลยค่ะ
โดยศพเนี่ยถูกทุบด้วยของแข็งที่ศีรษะและท้ายทอย
ห่างจากจุดที่พบศพสิบเมตรมีจอบปักอยู่
คิดว่าน่าจะเป็นอาวุธที่ใช้ก่อเหตุเพราะว่าที่จอบเนี่ย
มีทั้งคราบเลือดแล้วก็เศษผมติดอยู่ที่จอบด้วย
ในที่เกิดเหตุนะคะลักษณะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นมันจะเป็น
พื้นที่ทำไร่ที่อยู่ในสภาพการปรับสภาพหน้าดิน
เตรียมทำไร่มันสัมปะหลังอยู่ลึกเข้าไปจากถนนประมาณหนึ่งร้อยเมตร
อำเภอท่าม่วงค่ะนางสาวเบนเจวันน้องสาวของในโปรยผู้ตาย
ก็เล่าบอกว่าในโปรยมาเช่าที่ดินตรงจุดเกิดเหตุ
ไร่ข้าวโพดกับไร่มันสัมปะหลังประมาณสักหกเดือนเสร็จแล้ว
ก่อนเกิดเหตุออกจากบ้านก็บอกว่าจะไปนอนค้างที่กระท่อมในไร่มัน
ปลูกมันตั้งแต่เช้าจนกระทั่งอยู่อยู่ทางครอบครัวได้รับโทรศัพท์จากเจ้าหน้าที่
ว่าพี่ชายเสียชีวิตแล้วค่ะ
จะทำไร่ตรงเนี้ยแหละฮะ เขาทำมาแล้วหนข้าวโพดได้ข้าวโพดแค่หนเดียว เดี๋ยวเขาก็จะลงมันนะนะก็ไม่ไม่รู้เพราะว่า นี่กับนี่ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน อืม ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันแกมาอยู่คนเดียวใช่ไหม
ตำรวจทำงานไวนะคะเพราะว่าล่าสุดมีการออกหมายจับแล้วค่ะ
สารจังหวัดกาญจนบุรีออกหมายจับในพงพันธ์บุตรพิมพ์หรือในเตยอายุ สามสิบเก้า ปี
ความผิดฐานฆ่าผู้อื่นนะคะตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัว
ประเด็นการเสียชีวิตเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าน่าจะมาจากที่ในโปรยทะเลาะกันกับในเตยนี่แหละค่ะ
คือสองคนนี้บ้านเขาอยู่ใกล้กันกับที่เกิดเหตุ
เตยเป็นคนดูแลที่ดินแปลงนี้จากเจ้าของที่เป็นคนกรุงเทพ
เตยอ้างบอกว่าเจ้าของยกเลิกสัญญา
แต่ในโปรยไม่ยอมเพราะว่าเขาทำสัญญาเช่าไว้หนึ่งปีราคาหกพันบาท
ก็เลยทะเลาะกันแล้วก็สุดท้ายนายโปรยก็มาถูกพบเป็นศพแบบนี้
ส่วนน้องสาวในเตยก็บอกด้วยนะคะว่าหลังเกิดเหตุนายเตยยังไม่กลับมาบ้านเลยค่ะ
แล้วก็ติดต่อไม่ได้ด้วยไม่รู้หายไปไหน
แต่ก่อนเกิดเหตุสองวันเนี่ยนายเตยมาบ่นให้ฟังว่ามีปากเสียงกับผู้ตาย
เกี่ยวกับเรื่องที่ดินจริงจริงก็ถ้าเกิดสมมุติว่าในเตยก่อเหตุจริงจริงเนี่ย
ในฐานะน้องสาวก็บอกว่าอยากให้พี่ชายกลับบ้านถ้าทำผิดจริงก็ยอมรับผิดซะ